อยากไปดูที่จังหวัดบุรีรำกันหน่อยค่ะ
เรื่องนี้คือต้องบอกว่าเป็นอุทาหรณ์กับบ้านไหน
ที่มีกระติกน้ำร้อนแบบเสียบปลั๊กแล้วก็กดน้ำ

คุณยายท่านเนี่ยเหมือนกับโอ้โหพอต้มน้ำร้อนเดือดแล้ว

คุณยายเปิดฝากระติกน้ำร้อนแล้วใช้แก้วเนี่ยตักเอาน้ำอยู่ด้านใน
สุดท้ายไฟรั่วช็อตจนเสียชีวิตดูภาพเหตุการณ์หน่อยค่ะ
หม้อกระติกน้ำร้อน

ตักน้ำอะไรก็ไม่รู้ไปล้วงแกก็ร้องเลยล้ม

โอ้โหด้วยความแกเป็นคนแก่เนอะ
ใช่ค่ะคือญาติแล้วก็ลูกเนี่ยก็โหเนี่ยกอดร่างของคุณยาย
ที่เหมือนกับโดนกระติกน้ำร้อนมันไฟมันรั่วออกมา

แล้วมือคุณยายจุ่มลงไปเพื่อตักน้ำร้อนนะคะพี่ก๊อฟคุณผู้ชม
เสร็จแล้วปรากฏว่าไฟมันรั่วผ่านไอ้ตัวสแตนเลสช็อตคุณยาย
นาทีนั้นคุณยายเนี่ยคือคนในบ้านเห็นว่าเหมือนกับหงายหลังลงไปกับพื้นเลยนะคะ

ลูกชายเนี่ยต้องวิ่งเข้ามาเพื่อที่จะช่วยเหลือช่วยชีวิตในการปั๊มหัวใจและ
แต่ยื้อชีวิตไม่ทันส่วนนี่ นี่ค่ะคือกระติกน้ำร้อนที่แบบเปิดฝา

แล้วก็บ้านนี้เหมือนกับมีการใช้กระติกน้ำร้อนมานานหลายปีเหมือนกันนะคะ
โดยปกติแล้วเนี่ยก็จะมีลูกสาวตะเตรียมให้
แต่วันนั้นคุณยายตักเองจนกระทั่งเสียชีวิตอย่างสลด
ท่ามกลางเสียงร้องไห้ของคนในครอบครัวแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมคะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่ที่เก้า
ตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำค่ะ
ศพของคุณยายท่านเนี้ยทราบชื่อคือนางเพียรจิตกินรำนะคะ
วัยเจ็ดสิบห้าปีคุณยายก็เสียชีวิตในสภาพนอนหงาย
แล้วสังเกตดูปรากฏว่าที่แขนขวามีร่องรอยถูกไฟฟ้าช็อตค่ะ
ที่คุณยายใช้แก้วน้ำเนี่ยในการตักน้ำร้อนด้านในก็มีแก้วน้ำไอ้ตัวที่คุณยายจับถือก่อนที่จะสิ้นใจตายตกอยู่ข้างๆทีนี้จากการสอบถามลูกชายของคุณยายนะคะ
สมชายกินรำวัยสี่สิบหกปีเขาบอกว่าตอนนั้นได้ยินเสียงร้องของคุณแม่
ตะโกนร้องจากในครัวว่าโอ๊ยเหมือนคำเดียวเลยค่ะคุณผู้ชม

คือเห็นแม่เนี่ยหงายหลังแล้วพยายามช่วยชีวิตแล้ว
แม่ตายคามือลูกนะคะ

แกก็ไอ้ไอ้นั่นน่ะแกดึงมือแกก็ล้มดุ๊บ ผมไม่รู้ครับแต่มันกระเด็นผมก็ไปดึง

ขึ้นไหม หายหายใจหมด

มาหายใจปุ๊บปุ๊บปุ๊บค่อยไปที่นี่ที่นี่หมดเลย ล้มข้างหนึ่งล้มเอียงข้าง

แล้ววันนี้ผู้สื่อข่าวได้พูดคุยกับลูกสาวของคุณยายด้วย
ลูกสาวคือนางสมรกินรำวัยห้าสิบสามปีนะคะ
ตัวลูกสาวบอกว่าจริงแล้วแม่มีอาการป่วย
โรคประจำตัวคือเป็นโรคหอบหืด
มีอาการไอจามอยู่เป็นประจำ
แต่ละวันเนี่ยต้องมีการดื่มน้ำร้อนผสมมะนาวแทบทุกวัน
โดยปกติแล้วเนี่ยลูกสาวจะเป็นคนตระเตรียมให้
แต่วันนี้เหมือนกับแม่ไปตักน้ำร้อนเอง
แล้วคือด้วยความที่ว่าตอนแรกลองกดดูแล้วแหละ
แต่แม่คงกดไม่ออกกดน้ำร้อนไม่ออก
ก็เลยตัดสินใจเปิดฝาไอ้ตัวกระติกน้ำร้อนนะคะ
แล้วใช้แก้วไปตักด้านใน
จนสุดท้ายโดนไฟช็อตจนเสียชีวิตแบบนี้
ขณะที่ด้านของลูกเขยนะคะ
คุณผู้ชมรู้ไหมคะโอ้โหข้อมูลจากลูกเขยน่าตกใจมาก
ลูกเขยบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
กระติกน้ำร้อนมันช็อตคนในบ้าน
ตัวลูกเขยหรือว่านายชิดเนี่ยเคยโดนช็อตมาก่อน
แต่ว่าเหมือนกับสะบัดได้ทันเอาตัวรอดได้ทันค่ะ
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำอีก
ซึ่งระหว่างนี้เห็นครอบครัวบอกว่ากำลังหาซื้อกระติกน้ำร้อนใหม่ด้วย
เพื่อที่จะมาเปลี่ยนแต่สุดท้ายยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะ
คุณแม่ต้องสิ้นใจตายเพราะว่ากระติกน้ำร้อนตัวนี้ก่อนค่ะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
ใช่ครับสุดท้ายก็ต้องบอกนะ
ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเด็กนะใช้ให้ถูกวิธี
เพื่อไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกก็คือเขาให้กดก็ต้องกดเนอะ
ถ้าเสียอย่าใช้ต่อต้องซ่อมทันทีต้องเปลี่ยนทันที